คุณยายอายุแปดสิบเก้าติดโควิดแล้วก็อยู่บ้านคนเดียวนะคะ
ซึ่งวันนี้ค่ะทีมกู้ชีพนริบดินก็ไปช่วยเหลือแล้วนะคะ
นำออกมาเข้ารับการรักษาแล้วค่ะ
คือคุณยายเนี่ยไม่ได้อยู่คนเดียวอย่างเดียวนะคะ
อยู่ในที่ที่เข้าถึงยากด้วยคุณนัทพงศ์นะคะ
เนี่ยค่ะเพจคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีโพสต์
เล่าเรื่องนี้ค่ะเป็นการปฏิบัติงานของนักฉุกเฉินการแพทย์
หน่วยปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดี
จักรีนรุบดินเข้าไปช่วยคุณยายนะคะ
ขออภัยเมื่อกี้ที่ฉันอ่านผิดไม่ใช่ แปดสิบเก้า

อายุเก้าสิบแปดแล้วคุณยายติดโควิดอยู่คนเดียว
ไม่มีอะไรจะน่าห่วงไปกว่านี้อีกแล้วนะคะเนี่ยนะคะ
คือลูกสาวคุณยายติดไปก่อนหน้านี้แล้วก็กำลังรักษาตัวอยู่
คุณยายก็เลยไม่มีใครดูแลเลยอยู่คนเดียว

ทางเข้านี่ก็เป็นบ่อกุ้งติดกับคันดินนะคะ

สุดท้ายก็สามารถพาคุณยายไปรักษาตัว
ที่โรงพยาบาลบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการได้สำเร็จนะคะ
เขารายงานมาบอกว่าตอนนั้นคุณยายเริ่มหายใจเหนื่อยหอบ
เพลียแล้วก็ไม่มีแรงแล้วนะคะ
ล่าสุดทีมข่าวของไทยรัฐทีวีได้คุยกับนายสุภกิจเวียนเซี่ยวค่ะ

ก็บอกว่าเมื่อวานนี้ญาติของคุณยายโทรเข้ามาที่เบอร์ หนึ่งหก
แล้วบอกว่าขอเจ้าหน้าที่มาช่วยพาคุณยายติดโควิด
รักษาที่โรงพยาบาลหน่อยเพราะว่าคุณยายอยู่บ้านคนเดียว
แล้วตอนนี้ก็อาการเริ่มไม่ค่อยดีแล้วค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาของการเข้าไปช่วยคุณยายค่ะ
ครับพอดีว่าบ้านคุณยายเนี่ยเป็นบ้านไม้เอ่อ
มีทางเดินเนี่ยมันค่อนข้างผูกพังนะครับ
แล้วก็ไม่สามารถที่จะขนย้ายโดยใช้สองคนได้นะครับ
ทำให้ คุณยายเนี่ยจะต้องออกมาจากตรงนั้นให้ได้ก่อน
ก็เลยตัดสินใจยกคุณยายขึ้นบนหลังแล้วก็แบกคุณยายออกมาจากบ้านครับ
เห็นทางญาตินะครับบอกว่าคุณยายได้รักษาตัวอย่างปลอดภัยเรียบร้อยแล้วนะครับ